ครับมีเรื่องระทึกน่าตกใจนะ
มีชาวบ้านเขาลงไปหาปลาในคลองแห่งหนึ่ง
ที่ระยองคุณผู้ชมกำลังทอดแหเลย

มันคือสัญชาติยานของจราเข้นะ

วิ่งไปช่วยขึ้นมาโอ้ยแขนเวอะหวาดไปหมดเลยทีนี้ทำไงโกรธมาก
ฆ่าจราเข้จนตาย แล้วบอกว่าจะกินให้หายแค้นเลย อุ้ยตายแล้ว
สุดท้ายเอามาทำกับข้าวกินกันอะ ด้วยความโกรธแค้นมากคือบังคับแขนเพื่อนลากลงน้ำไปจริงเหรอ
นี้เราก็เคยเห็นแต่ในละครในหนังนะว่าจราเข้เวลากัดเหยื่อมันจะแบบมุดลงน้ำไปเนอะ
ทีนี้มันทำจริงคุณผู้ชมและยาวสองเมตร
นี่คือภาพที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ก่อนที่มันจะถูกกินนี่แหละฮะ
มันยาวสองเมตรชาวบ้านตำบลแกลงอำเภอเมืองระยอง
ช่วยกันจับได้เพราะว่ามันไปกัดนายยงยุทธ์หะมรรัฐอายุห้าสิบสองปี
คือก็ชวนกันไปทอดแหหาปลาแล้วเนอะนี่ในคลองเนี้ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานครับนายยงยุทธ์กับเพื่อนเนี่ยมากันสักสามคน
ก็ทอดแหอยู่นะที่คลองกลางหมู่บ้าน
หลังทอดแหเสร็จกำลังสาวขึ้นมาเนอะ
คุณผู้ชมนึกภาพไปด้วยนะเขาก็หวานไปใช่ไหม อ่า
พอเสร็จปุ๊บก็ต้องดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
จู่มันไม่ได้มีแหกับปลาไงคุณ
จราเข้โผล่ขึ้นมากัดที่แขนขวาครับ

มันก็ลากคุณยงยุทธ์ลงไปในน้ำด้วยต่อหน้าเพื่อน
เพื่อนตกใจมากตั้งสติได้
รีบลงไปช่วยกันกระโดดลงไปช่วยเพื่อนขึ้นมาได้
แขนเขาเนี่ยเวอะหวะเลือดพุ่งเต็มไปหมดเลย

ทีนี้พอชาวบ้านรู้ข่าว

ตามล่าทีนี้ตามล่ายังไปเจอมันว่ายน้ำอยู่ในคลองอยู่เลยครับ
ช่วยกันเอามีดเอาไม้แหลมแหลมเนี่ยทิ้มแทงมันนะ
ตามล่ามันสุดท้ายเนี่ยจับมันขึ้นมาได้

สุดท้ายคนในหมู่บ้านนะคุณ

ขอกินให้หายแค้นหน่อยเถอะ

สำหรับจราเข้ตัวนี้คาดว่ามันคงจะหลุดจากฟาร์มล่ะครับ

เพราะว่าระแวกใกล้เคียงเนี่ย

แต่มันคงหลุดจากฟาร์มที่ไหนสักแห่งหนึ่ง

ตัวใหญ่นะ ค่ะ ตัวใหญ่มาก สองเมตรนะฮะ